พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสอนรามนั่นเองนะคะ

คุณผู้ชมแยกออกไหมคะว่าใครเป็นใคร

พี่หนุ่มเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ทั้งหมดสามรูปด้วยกันนะคะ

เฉลยเลยละกันนะคะฝั่งทางซ้ายก็คือ

ส่วนทางขวามือก็น้องวีจินะคุณผู้ชม

ทางปากสูตรตาแป๋วอุ๊ยหน้าเหมือนกันแชร์ละค่ะ
มาดูกันต่อรูปที่สองค่ะนะคะ

ฉันนึกว่าเหมือนคุณพ่อไม่รู้ว่าใครเหมือนใครกันแน่
นะคะ นี่บอกว่าสำเนาถูกต้องมากจริงนะคะ
แล้วก็โอ้โหน่ารักน่าชังเป็นแบบสายสปอร์ตตี้นะคะ

เป็นรูปแบบโอ้โหทำบทรับบทหน้านิ่ง
นี่นะคะตาแป๋วเลยค่ะ
ฝั่งซ้ายก็เป็นรูปของพี่หนุ่มสอนรามนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นรูปติดบัตรเด็กนักเรียนอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ

มัดจุกน่ารักใสนั่นเองนะคะ

แต่ว่ารูปตะมุตะมิมาก
เออนะคะก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักนะคะเรียกว่าโอ้โหบล็อกเดียวกัน
น่ารักเหมือนกันจริงนะคะจ้ำม่ำเหมือนกันด้วย

เพิ่งได้เห็นรูปพี่หนุ่มตอนเด็กนี่แหละ

ว่าลูกสาวโตมาน่าจะถอดแบบคุณพ่อนี่แหละหน้าตาดีแน่นอน